เชื่อว่าพวกเราเรานี้นะคะ
การสไตล์ฟังเพลงเนี่ยมันก็มีวัฒนธรรมเกาหลีกลืนกินกันไปบ้าง
ศิลปินเกาหลีดังเด็ดทั้งนั้นเลย
แต่นับจากนี้คนไทยด้วยกันต้องจำแก๊งนี้ไว้

เพราะว่าวงการเพลงไทยกับเด็กรุ่นใหม่

เหล่าพระเอกตัวพ่อเนี่ยเขาผันตัวมาทำค่ายเพลงกัน
และศิลปินในค่ายนะแต่ละคนยกนิ้วให้อย่างนี้

นี่รายล่าสุดที่เขียบตัวเองมานั่งแท่นเลย

พระเอกตลอดการออกจากป่ามาแล้วพี่ติ๊กเจษฎา
เจ้าตัวมุ่งมั่นจริงค่ะกับการมานั่งแท่นพ่อทัพค่ายเพลงครั้งแรกเลย
แล้วดันสุดตัวเลยนะกับศิลปินหนุ่มน้องใหม่ปั้นมากับมือค่ะ
ติ๊กยอมรับเลยว่าแม้ตัวเองเนี่ย

แต่ประสบการณ์ที่ยาวนานในวงการบันเทิง
สามารถช่วยเจ้าตัวบริหารงานศิลปินได้อย่างปังเลย

รวมไปถึงความหวังจริงที่เจ้าตัวผันมาจับงานสายนี้เป็นเพราะว่า
อยากจะเห็นเด็กไทยเก่งได้ประสบความสำเร็จ
เป็นวงการที่เฟื่องฟูนะครับ
แล้วก็พอเวลามันเฟื่องฟูแล้วเนี่ยมันเกิดความคึกคัก

มันจะเหมือนกับเป็นสินค้าส่งออก สู่สากลได้
เราหวังว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน

แล้วลูกเอ้ยเราใช้คำว่าลูกคือเราแก่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมมาอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะคะคนนี้ก็หล่อเวอร์เหมือนกันนะคะ
บอสเจเจตรินนี่นะคะจากนักร้องสายแดนระดับตำนานค่ะ
ตอนนี้นะคะผลักดันเริ่มจากลูกชายก่อน
ผลักดันลูกชายสู่การเป็นศิลปินนะคะต้องบอกว่าปังมากจริงนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าน้องเจ้านายเนี่ยเป็นศิลปินเบอร์แรกในค่ายของพี่เจค่ะ
ปลุกกระแสศิลปิน generation ใหม่นะคะโอ้โหปังทีเดียวล่ะค่ะ
และแน่นอนนะคะอนาคตอาจจะเป็นกลุ่มที่ก๊อฟที่น่าจับตามองนะคะ
เพราะว่าหล่อแล้วก็แบบความสามารถแน่นสุดยอดจริงนะคะ
แค่สามหนุ่มเดินมานะคะดิฉันก็แบบละลายแล้วแหละ

คุณผู้ชมค่ะไปต่อละกันค่ะอีกคนนึงก็คือพี่โดมปกรณ์ลำนี่แหละค่ะ
หล่อขั้นเทพหล่อมาแต่ไหนหล่อในตำนานของเรา
ออรายนี้ทำค่ายเพลงมานานแล้วนะคะด้วย passion เรื่องของเพลงที่เจ้าตัวนั้นมี
และแน่นอนค่ะว่ามีเพลงทั้งของตัวเอง
แล้วก็ศิลปินในสังกัดมาเพียบเลยนะคะปีนี้เนี่ยเหมือนพี่โดมจะแย้มไว้ด้วยนะว่า
มีเพลงแบบจุใจมาให้ฟังกันด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันเนาะ
ซึ่งนอกจากทั้งสามตัวพ่อสุดหล่อแล้วค่ะคนบันเทิงรายอื่นอื่นเนี่ย
เออบอกเลยว่าสนับสนุนกันมากเลยมีทั้งแกงส้มธนทัศน์นะคะ
มีความสามารถนะกลายเป็นผู้บริหารอายุน้อยแล้วนะคะ
อย่างเพลงมูเต้ลูเนี่ยที่เราร้องกันบ่อยมาจากค่ายของโดมนะ
โดมจานุวัฒน์แล้วคือดังมากนะคะก็คือต้องบอกว่าคนไทยมีศักยภาพ
สนับสนุนเพลงไทยค่ะรับรองว่าวันหนึ่งเราจะยืนโดดเด่นในเวทีโลกแน่นอน ค่ะ